ไม่ใช่งานง่ายเจอกับอิตาลีและเธอก็สู้เต็มที่แต่สุดท้ายแพ้ไปแบบสนุกครับหนึ่งต่อสามเซต
การแข่งขันวอเล็กบอลหญิงโอลิมปิก สองพันสิบหก รอบคัดเลือกที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับ
ในวันที่สองทีมชาติไทยครับที่ชนะโดมินิกันมาในเกมเปิดสนามพบกับอิตาลีที่ชนะมาเหมือนกันนะครับ
พวกเขานั้นชนะอิตาลีมาอิตาลีนั้นไม่ใช่งานง่ายแน่นอนครับ
เพราะว่าอิตาลีนั้นเป็นแชมป์อดีตแชมป์โลกเมื่อปี สองพันสอง นะครับ
ยังเป็นแชมป์เวิลด์ครับสองสมัยอีกด้วยในปี สองพันเจ็ด และ สองพันสิบเอ็ด นะครับ
แต่ว่าสาวไทยก็สู้สุดใจครับเซตแรกนั้น ทำได้ดีกว่านะครับเอาชนะไปได้ก่อน ยี่สิบห้าต่อสิบเจ็ด ครับ
แต่หลังจากนั้นครับอิตาลีแก้เกมมาดีแล้วก็จะใช้ผู้เล่นที่สูงใหญ่แล้วก็บล็อกได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับ
แล้วก็สามารถเอาชนะไปได้สามเซตรวดทำให้จบเกมครับอิตาลีชนะไทยไปสามต่อหนึ่งเซตนะครับสิบเจ็ดต่อยี่สิบห้า
รับว่าเกมนี้ทุกคนทำได้ดีแล้ว
แต่ต้องพยายามแก้ไขข้อบกพร่องในเกมนี้
เพื่อที่จะไปปรับใช้ในเกมต่อไปครับ
เกมอิตาลีเนี่ยเป็นเกมที่ดีมากๆ
ที่เราจะต้องเรียนรู้ถึงจุดอ่อนของทีมเรานะครับ
เอาไปปรับปรุงเพราะว่า เนเธอร์แลนด์
ที่เราจะเจอในวันถัดไปเนี่ย
เป็นทีมที่แข็งแกร่งแล้วก็สไตล์การเล่นคล้ายๆกันกับอิตาลี

แล้วก็พยายามแก้ไขในวันพรุ่งนี้นะครับ
วันนี้เราก็คงให้นักกีฬาได้ผ่อนคลายได้พักผ่อน
แล้วก็เตรียมตัวที่จะศึกษา เกมคู่ต่อสู้

สื่อมวลชนจากญี่ปุ่นเขาบอกว่าให้ความสนใจ

เรียกได้ว่าเป็นผู้เล่นของไทยนะครับ
ที่ทำคะแนนสูงสุดให้กับไทยเนี่ย

นัดนี้เจอกับอิตาลีเธอทำคะแนนสูงสุดให้กับไทยที่ สิบห้า คะแนนนะครับ
ส่วนอีกคนนึงที่ได้รับความสนใจก็คือ
ชัชชุออนโมกศรีที่เป็นดาวรุ่งของทีมไทย
เรื่องนี้ครับโค้ชออสแจกแจ้งว่าทั้งสองคนนั้นคือผู้เล่น

และนี่คือการเรียนรู้ของพวกเธอ
ที่จะนำไปใช้ในอนาคตต่อไปครับ บุ๋มบิ๋มกับเพียวเป็นนักกีฬาดาวรุ่งของเรานะครับ
ก็เป็นตัวที่เป็นตัวหลบตบหลักที่ที่ตำแหน่งที่เขาเล่นเป็นตำแหน่งเดียวกับออนุมาบุ๋มบิ๋มก็เช่นเดียวกันนะครับเราก็
กันมาค่อนข้างจะดีนะครับ แล้วก็ผมคิดว่าในเกมนี้เนี่ยผมคาดหวังว่า สอง คนเนี่ยจะช่วยกันทำแต้มให้กับทีมไทย เราคิดว่ายังมีพื้นที่ในการพัฒนาให้กับเด็ก สอง คนนี้อยู่ เกมต่อไปนะครับนักตบสาวทีมชาติไทยมีโปรแกรมที่จะพบกับทีมชาติเนเธอร์แลนด์
วันที่สิบเจ็ดพฤษภาคมเวลาบ่ายโมงครึ่งตามเวลาของไทย

เพราะว่าตามสถิติแล้วไทยเจอกับเนเทอร์แลนด์มาแล้ว สาม ครั้งนะครับ
เป็นไทยชนะได้หนึ่งครั้งแล้วก็แพ้ไปสองครั้ง
ครั้งนั้นไทยแพ้ไป ศูนย์ต่อสาม เซตครับ